ช่วงนี้หิวแล้ว โอ้ท้องร้องดังเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเลย ค่ะ ของดีมีบอกต่อแน่นอน สำหรับในช่วงนี้ช่วงแรกเนี่ยเดี๋ยวจะ
พาไปทานอะไรที่มันแซ่บๆนัวๆเลยดีกว่า ดีมากน้ำลายแตกเลยคุณ แต่ว่าที่จะพาไปท
มันเป็นตำแบบไม่ธรรมดา ตำเบาะกระดาษ ยังไง บล็อกกระดาษ มันคืออะไรอะคะฮะหรือว่าตำหัวกระดาษเป็นอาหารอีสานที่หาทานยากที่จังหวัดศรีสะเกษ เหรอ
ของที่มันหาทานยากแบบนี้ต้องไปเจอกับคนคนนี้เลยครับผู้สื่อข่าวภาคสนามของเรา
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรออยู่แล้วไปติดตามเลยครับ
สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทยวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ
เมืองดอกลำดวนนะครับ และก็วันนี้ผมจะพามาชิมอาหารที่มีรสชาติแปลกใหม่อย่างแน่นอน
เพราะว่าอาหารที่ผมพูดถึงนี้ทำมาจากต้นพืชที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ
ซึ่งลักษณะของมันเนี่ยคล้ายกับต้นบอนนะครับ แต่ว่าชาวบ้านที่นี่เขาเรียกว่าต้นกระดาษนะครับ
แล้วก็เขานำมาทำเป็นเมนูเบาะกระดาษนะครับ ซึ่งมันจะเป็นอย่างไรนั้น
รสชาติจะเป็นอย่างไรวิธีทำจะทำแบบไหน เดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับ
ตำเบาะกระดาษตำเบาะกระดาษหรือตำหัวต้นกระดาษ
ที่ชาวบ้านกุฎหนาแก้วตำบลภูฝ้ายอำเภอขุนหารจังหวัดศรีสะเกษ
เขาเรียกกันตามสำเนียงของภาษาพื้นถิ่นลูกหลานคแมร์
อาหารชนิดนี้ทำมาจากพืชชนิดหนึ่งที่มีหัวเหมือนมันอยู่ใต้ดินเรียกว่าต้นกระดาษ
ชาวบ้านที่นี่เขามักนำมาทำอาหารพื้นเมืองกัน
โดยจะขุดเอาหัวกระดาษที่มีอายุประมาณ๑ปี
เพราะจะเป็นช่วงที่มีรสชาติอร่อยที่สุดเหนียวกำลังดี
และไม่คันคอเมื่อนำไปทำอาหาร
วิธีทำบล็อกกระดาษเริ่มจากการเลือกหัวกระดาษ
ที่มีขนาดและอายุกำลังเหมาะสม
แล้วนำหัวมาปลอกเปลือกออกให้เหลือแต่ส่วนที่เป็นสีขาวขุ่น

เหมือนลักษณะการสับมะละกอทำส้มตำ

เพื่อไม่ให้เกิดอาการคันเมื่อรับประทานประมาณ ห้า นาที

ที่ทำทุกอย่างเหมือนกับส้มตำ
ใครชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงเอาตามใจชอบ
วันนี้เป็นแบบตำปลาร้าอีสานขนาดแท้
ขอบอกเลยว่าแซ่บนัวหลาย
และนี่นะครับคือหน้าตาของตำเบาะกระดาษนะครับ
หน้าตาของมันนั้นก็เหมือนกับการตำส้มตำ

แต่ว่ารสชาติของมันนั้นจะเป็นยังไง

รสชาติของมันนะครับก็จะได้แบบ มันๆนะครับ
เพราะว่าในหัวของต้นกระดาษนี้มันมีแป้งนะครับ
ทำให้ได้รสสัมผัสที่แตกต่างจากเส้นมะละกอนะครับ
แต่ว่ารสชาติมันก็จะคล้ายๆกัน

ว่าจะแปลกแตกต่างจากส้มตำอย่างไร
ก็มาชิมกันได้ที่บ้านกุฎนาแก้ว
ชาวบ้านที่นี่เขาพร้อมต้อนรับแขกทุกท่านที่มาเยือน
นานแล้วค่ะตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย
เพราะบ้านกุฎนาแก้วเกิดมาก็เห็นต้นกระดาษแล้ว
ก็แกงแล้วก็ทำส้มตำ

ถ้าแกงใส่ปูมันก็มันค่ะนุ่ม
ถ้าแกงใส่ไก่ยิ่งมันค่ะ

จะมีหน้าฤดูช่วงเดือนสามเดือนสี่
ฤดูนั้นที่เขาจะตำกัน
บล็อกกระดาษถือเป็นอาหารพื้นถิ่น

คิดค้นไว้เป็นเมนูอาหารโดยบรรพบุรุษ

จึงต้องดัดแปลงนำส่วนต่างของพืชผัก
ที่มีอยู่ในพื้นที่จำนวนมาก
แปรรูปเป็นอาหารเพื่อการดำรงชีวิต
และตกทอดมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน
อีกทั้งยังมีสรรพคุณด้านสมุนไพร
เป็นทั้งยาระบายยาแก้ไอ
ส่วนรากของมันก็ใช้ถอนพิษแมงป่องได้

นับวันจะหารับประทานได้ยากขึ้น
เพราะด้วยการเวลาที่เปลี่ยนแปลง
วกกับชาวบ้านมีตัวเลือกในการรับประทานอาหาร

แต่ยังคงอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลาน

นับเป็นเมนูพื้นบ้านอาหารประจำถิ่น
แขกไปใครมาต้องได้ลิ้มลอง
และถือเป็นอาหารของดีเมืองดอกลำดวน
อีกหนึ่งเมนูที่ไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
โอ้โหเช็ดน้ำลายไม่ทันนะคุณ
ใช่ค่ะแล้วมันก็เป็นเมนูที่หาทานยากมากเลยนะคะ
ใช่คล้ายกันแต่ดิฉันคิดว่าตรงหัวเขาน่าจะคล้ายกับหน่อไม้อะไรแบบนี้เหมือนกันนะ
คุณผู้ชมเคยลองทานก็ส่งไลน์มาบอกหน่อยนะคะว่ารสชาติมันแซ่บนัวขนาดไหน
เอาล่ะทานส้มตำกันแล้วยังไม่หนำใจ เดี๋ยวจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวต่อครับ ยังสิคะคุณ
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็บอกเลยว่าทานแล้วเหมือนได้ขึ้นสวรรค์
ทำไมอะ โอ้โหมันจะมีกำลังวังชา สดชื่นแล้วก็ร้านนี้เขาขายมาแบบเป็นรุ่นต่อรุ่นนานแล้วด้วย
ไปดูกันหน่อยว่าน่าทานขนาดไหน เขาบอกอร่อยตั้งแต่รุ่นพ่อเหรอ?
ถูกต้อง สืบทอดกันมาเป็นรุ่นนะครับ ร้านสิริโภชนาก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ที่ชาวบ้านรู้จักกันดีในชื่อก๋วยเตี๋ยวลุงหริอ่าโดยที่ร้านจะขายก๋วยเตี๋ยวหมูหมักตับสดและหมูตุ๋น
โอ้โหที่บอกว่าแต่ละอย่างนี่น่าทานเพราะว่าเนี่ยเขาตุ๋นมาเป็นอย่างดีแล้วก็หมักโดยสูตรเฉพาะ
ที่สำคัญนะครับเมนูหมูตุ๋นเนี่ยไปช้าอดกินถ้ามาเกินสองทุ่มบางวันไม่ได้กินแล้ว

ใช่แล้วครับนายสุมิตรสังทองอายุหกสิบห้าปีเจ้าของร้านซึ่งเป็นรุ่นลูกแล้วนะครับ
บอกว่าเปิดขายมากว่าห้าสิบปีแล้ว
เมื่อก่อนตอนสมัยที่รุ่นคุณพ่อขายขายแต่เนื้อวัว
จนมาในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้า
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นขายเป็นหมูแทน
เป็นหมูตุ๋นหมูอบเป็นหมูแบบหมูสด

มาเป็นหมูก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างดีเหมือนกัน

การต้มน้ำกับเครื่องยาจีนที่มีอบเชยสารพัดประโยชน์นะครับ
อย่างมักจี้ที่บอกว่าแก้ปวดหลังได้
แล้วก็มีคังเซียมแล้วก็โสม

โอ้โหต้องหอมมากเลยนะน้ำซุปเขาเนี่ยนะ
ใช่แล้วครับแล้วก็หมูเนี่ยที่หั่นเป็นชิ้นพอดีคำใส่ลงไปกับตุ๋นไฟอ่อนอีกสามชั่วโมงกว่าก็จะได้หมูที่นิ่มรสชาติที่ดีแล้วก็อร่อยด้วย
ส่วนหมูหมักเขาบอกว่าเป็นหมูหมักพิเศษไม่ขอเปิดเผยแล้วกัน

แต่ของเขาสุดยอดแล้วก็ทำกันมานานแล้วก็รสชาติยอดเยี่ยม

สูตรเด็ดของเราก็คือหมูหมัก นิ่ม อร่อย รสชาติดี
แล้วก็หมูตุ๋นนี่เป็นเจ้าแรกของนครสวรรค์
ใช้เครื่องยาจีน ไม่ได้ใช้เครื่องพะโล้แบบคนอื่นเขานะ
เราจะต้มน้ำจน เคี่ยวน้ำตัวยงตัวยาจนกระทั่งนั่น
แล้วก็เราเป็นชั่วโมงแล้วเราต้องใส่หมูลงไป แล้วก็ปรุงเครื่อง

อยากให้ทีวีมีกลิ่นมากคุณตอนนี้
จะได้กลิ่นแบบตุ๋นยาจีนเครื่องยาจีนเตะจมูกเลย
หมูตุ๋นยาจีนสูตรพิเศษวันละสิบห้ากิโลกรัมเลยนะ

ก็บอกเลยว่ามีตั้งแต่ลูกเด็กเล็กแดงจนถึงอากงอาม่า
เพราะว่าขายมานานกว่าห้าสิบปี
รสชาติไม่เคยเปลี่ยนครับ
ร้านนี้อยู่ตรงไหนอะบอกกันหน่อยละกัน
อยู่ที่ถนนโกศีบริเวณสี่แยกปรายศนีย์นครสวรรค์
เปิดขายช่วงเวลาหกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มทุกวันนะครับ
วันนี้ก็ไปทานกันได้ช่วงเย็นนะครับ
หลายคนไปทานแล้วบอกว่าติดใจครับที่สำคัญ
ที่เขาขอเพิ่มกันเลยก็คือน้ำซุป

ขอ ซดน้ำซุปเพิ่ม อืม ใช่แล้วครับ เพราะว่ามันต้อง เด็ด มากเลยอะคุณ โอ้โฮ เป็นเมนูที่ทำมาอย่างพิถีพิถันมากนะคะ
ใส่ใจในรายละเอียดทั้งการตุ๋นหมูการหมักหมูแต่ละอย่างเนี่ย
ตอนนี้ท้องร้องหนักมากแล้ว
เราทานอะไรที่มันแซ่บไปแล้วอร่อยรสเด็ดไปแล้ว
ไปทานของหวานกันหน่อยดีกว่าค่ะคุณค่ะ

เชื่อว่าหลายคนชื่นชอบแน่แต่ว่าร้านที่จะพาไปนี้อยู่ในจังหวัดสุโขทัย
แล้วก็ไม่ใช่กล้วยปิ้งราดน้ำกะทิธรรมดาเท่านั้น
เพราะว่ากล้วยปิ้งร้านนี้เขามีไส้ค่ะคุณค่ะ
ไส้นี่แบบแน่นเวอร์เลยไปดูหน่อยซิว่ามีไส้อะไรกันบ้าง
อาจจะคิดว่ามันก็กล้วยปิ้งธรรมดาใช่ไหมคุณ

ที่ร้านกล้วยปิ้งของนางสาวอารยาอินทโชธอายุสามสิบสี่ปีเนี่ยนะคะ
ตั้งอยู่ริมถนนสายจรดวิถีทองตำบลย่านยาวอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
อยู่เยื้องกับโรงเรียนสวรรค์อนันต์วิทยาคม
คุณพี่อารยาท่านนี้เขาไอเดียเจ๋งมาก
นำกล้วยปิ้งที่แบบผ่าปิ้งแล้วจนหอมสุกแล้วเนี่ยนะคะ
มาผ่ากลางแล้วก็ยัดไส้ด้วยไส้ต่าง
จนนี่แหละล้นทะลักออกมาแบบนี้โอ้โห นี่คือไส้เนื้อมะพร้าวอ่อนคุณค่ะ
นางสาวอารยาเจ้าของร้านยังเล่าให้ฟังด้วยว่า
เปิดร้านขายกล้วยปิ้งมาแล้วเกือบสองปีค่ะ
โดยตั้งชื่อร้านนี้ว่าใบบุญกล้วยปิ้ง
เดิมทีก็ขายกล้วยปิ้งธรรมดาทั่วไป

ถ้าลองนำเนื้อมะพร้าวน้ำหอมมายัดใส่ตรงกลางไส้เนี่ยนะ
มันน่าจะอร่อยขึ้นไปอีก ก็เลยทดลองทำขายดู ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยติดอกติดใจมาก
พากันกลับมาซื้ออีกหลายต่อหลายกล่องเลย

ก็คือไส้ฝอยทองและก็เผือกกวนแบบที่เห็นนี่แหละอืม

มันเนอะ โดยเฉพาะน้ำราดข้างบนของคุณคุณเขาจะมีน้ำราดที่เป็นน้ำ ถูกต้อง
กะทินมสดเพิ่มมาด้วยนะคะแล้วก็จะ

มันมีไส้แบบนี้อร่อยหวาน

มักกล้า
นานหรือยังครับที่ใส่ไส้ครับ ปีหนึ่งลูกค้า ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ
เป็นไงครับ ไส้ ก็เยอะค่ะ

บ้างครับ มีไส้เผือกไส้เผือกกวนนะคะ แล้วก็ไส้ฝอยทองไส้มะพร้าวอ่อนค่ะ อ๋อ อะไรขายดีสุดครับ
มีกี่ชิ้นนะครับ สี่ลูก มีสี่ลูกค่ะ โต
มารถเลือกเลือกไส้ได้ไหม ใช่สามารถเลือกได้ค่ะว่าลูกค้าชอบไส้ไหนหรือว่าจะรวมไส้ก็ได้ค่ะ นะคะแล้วก็มีน้ำกะทินมสดที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ
กะทินมสด ใช่ค่ะ จะแยกไปให้ราดทุกกล่องค่ะ โอ้โห คุณค่ะหน้าตาดี
มากดูสิคะไส้

โทรสอบถามกันไปได้เลยคุณผู้ชมค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม แปด แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด นะคะ
โทรไปสั่งจองกันก่อนก็ได้ค่ะ

มีของกินอร่อยเด็ดเพียบเลย
งั้นดิฉันเอาเป็นกล่องละ
ไส้เอาสามไส้สามกล่อง

ก็จะได้ลองชิมดูว่าไส้ไหนอร่อย
นี่คุณผู้ชมเขาไลน์มาตักเตือนพวกเราแล้วเนี่ย

จะบวม ยิ่งบอกว่าผมเนี่ยบวมๆอยู่ช่วงนี้ พยายามกินให้น้อยลงแล้วแต่แบบบางทีมันอร่อยอะ ไซส์มันจะกว้างขึ้นใช่ไหม ดิฉันถึงบอกว่าเดี๋ยวฉันทานเองคนเดียว
เอาล่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับ
ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวของของกินอีกติดตามกันครับ ของกินอีกแล้วเหรอ